อีกหนึ่งเรื่องโอ้โห

กลิ่นกายมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องมี

แต่อำเรื่องกงเรื่องกิน
ขำใช่ไหมแต่บางทีถ้ามันแรงเกินไปบางทีไม่ขำนะ

โอ้ ตายแล้ว
คุณเคยเห็นแมวเมากลิ่นเท้าจนอ้วกไหมอะ

จริงใครที่กำลังทานข้าวเที่ยงอยู่ แต่เรื่องนี้ต้องให้ดูว่ามันขำ
เพราะว่าแมวเอาแมวหมาอะไรอย่างนี้ก็ชอบไปดมอยู่แล้วใช่ไหม
มันชอบดมนู่นนี่นั่นมันจำกลิ่นไง
แต่ มันเจอกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์
จริงมันก็น่าจะเป็นกลิ่นคุ้นเคยนะแต่ก็ไม่เคยชินสักที
ดมทีไรก็ ไม่เคยเห็นจริง
เอาจริงไม่เคยเห็นแมวอ้วก
ไม่เคยเห็นแมวดมแล้วอ้วกแบบนี้
พิจารณาอะไรดีกิน